คืออยู่ดีก็เราไม่รู้ต้นสายปลายปลายเหตุ

พี่ก็ไม่รู้ว่าเมสเซจนะครับ

แต่ล่าสุดเฉลิมตัดขาดทักษิณ
วันลั่นวันคือพี่หนุ่มวันอยู่บำรุง
ลูกชายท่านเฉลิมอยู่บำรุง

พี่เบิร์ตหรือมันมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนวันโหวตนายกหรือเปล่า

จำ ได้ไหม ว่า ท่านเฉลิมไม่มา ทางคุณ เฉลิมเข้าโรง พยาบาล
พี่ก็ออกไปโทรหาแหล่งข่าว

ซึ่งท่านเฉลิมก็บอกว่าก็มีใบรับรองแพทย์
มีใบรับรองแพทย์เอาล่ะคุณผู้ชม

นี่ครับสองพี่น้องกับสองพ่อลูก

นะ ทักษิณ

ผมผมทำเสียงเหมือนท่านเฉลิมแล้วนะ

ผมไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับคุณนะผมมีความสุข

คุณใหญ่โตได้ในพักของคุณคุณไล่ผมออกสิ
นึกถึงตอนช่วยแก้คดีแปดคดีให้คุณแล้ว

แล้วเวลาใช้คำพูดถึงผมอย่าเอ่ย
อย่าเอ่ยมือเอ่ยเท้ามันไม่สุภาพ
และผมก็มีมือมีเท้าที่จะเอ่ยถึงเหมือนกัน

ลงท้ายเฉลิมซึ่งจะหันหลังให้คุณตลอดชีวิต

คือผมไม่เคยนะ
ผมไม่เคยเห็นสัญญาณแห่งความตัดขาดสบั้นรัก
ระหว่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงกับนายทักษิณชินวัฒน์ขนาดนี้
เท่าที่ผมทำข่าวการเมืองมาค่ะ

ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังระบุอีกว่าที่ผ่านมา

ไม่ได้สนิทกับครอบครัวในทักษิณ
ผมสนิทเพียงนายทักษิณและคุณหญิงพจมานดามพงศ์เท่านั้น

แต่หลังจากนี้คงไม่มีอะไรต้องพูดกันอีก

แสดงว่าเรื่องเกิดจาก
เกิดจากคนในครอบครัวคุณทักษิณ
ที่ไม่ใช่คุณทักษิณและคุณหญิงพจมานหรือเปล่า

มีการแสดงใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลบำรุงราช

ยืนยันที่ไม่ได้ไปลงมติเลือกนายเศรษฐาเนี่ยนะ

คุณผู้ชมมีลายเซ็นต์ของคุณหมอจากโรงพยาบาลด้วย

เราไม่ได้สัมภาษณ์ท่านเฉลิม

ไปดูปฏิกิริยาของพี่หนุ่มดีกว่า

ก็เป็นอดีตสสกมพักเพื่อไทยนี่แหละ
โพสต์เฟซบุ๊กนะครับ

แล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้ข้อความว่า

ประจบสพใครไม่เป็นครับ

คือก่อนหน้านี้มีการไลฟ์ครับนะครับ
คือคุณวันก็จะใช้ช่องทางของเฟซบุ๊ก

กับ เอฟ ซี ครอบครัวใจถึงพึ่งได้ของเขานะครับ
บอกพ่อเฉลิมตัดขาดกับนายทักษิณบอกว่า
ไม่รู้ว่าข่าวนี้มาจากไหนแต่ยืนยันว่าทั้งเขาและพ่อ
คือตัวคุณวันและท่านเฉลิมเนี่ยไม่เคยพูดจากวนโอ๊ย
ถามผม ผมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
ไม่รู้ด้วยข่าวนี้ออกมาจากไหนแล้วไม่รู้ด้วยใครเป็นคนให้ข่าว
นะครับผมไม่เคยกวนส้นตีนใครนะครับ ผมรู้จักเล็กรู้จักโต
รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ผมเคยพูดมาตลอดนะครับว่า
ผมไม่ไปไหนหรอก ผมจะอยู่เพื่อไทยไปตลอด
จนกว่าเพื่อไทยจะไม่รักผม ไม่รักครอบครัวผม

เรื่องนี้พูดไว้เท่านี้พอนะครับ พูดมากก็หยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ

นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ แล้วแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยคือคุณเศรษฐาทวีสินในฐานะ
ไม่ใช่ฐานะนายกนะ ฐานะ ที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย

นี่คือที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
คือท่านก็บอกบอกว่าไม่รู้ว่าว่าผู้ใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไรเข้าใจผิดกันหรือเปล่า
เชื่อว่าเดี๋ยวพักก็จะจัดการหมายถึงว่าเคลียร์เอง
อาจจะมีการงอนกันหรือน้อยใจกันบ้าง

เศรษฐาบอกเรื่องการแต่งตั้งมันยังไม่จบนี่ทยอยตั้งไปเรื่อยๆประชุมคอรมอทีก็ตั้งทีนะที่ปรึกษาเลขารัฐมนตรีอะไรก็ก็พยายามตั้งอยู่ค่ะ
โอ้โหแต่ไม่จบไม่จบคุณผู้ชมพอคุณเศรษฐาออกมาพูดแบบนี้ ท่านเฉลิมออกมา โอ้โหคราวนี้ตอบหนักเลย โอ้
คือตอบประมาณว่าไม่ใช่เรื่องของคุณ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของคุณ อันนี้พี่เบิร์ต
องหรือว่า ท่าน พูดอย่างนั้น อ๋อ นี่ ไม่เกี่ยวกับนายเศรษฐาเป็นเรื่องระหว่างผมกับนายทักษิณเท่านั้น โอ้
ถ้าผู้สื่อข่าวมาถามความเห็น คุณจะตอบว่าไม่รู้ ไม่รู้ เพราะคุณคือคนอื่น อาจจะตอบว่าอะไร อ๋อเหรอ
คือร้อยตำรวจเอกเฉลิมบอกว่าถ้านักข่าวไปถามคุณเศรษฐาสิ่งที่คุณเศรษฐาควรตอบคือไม่รู้
ผมไม่รู้ครับเอออะไรอย่างงี้คือท่านเฉลิมคาดหวังว่าท่านนายกหรือว่าที่ปรึกษาครอบครัวเพื่อไทยจะตอบแบบนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
นี่แหละครับโอ้โหแล้วก็ไม่ใช่มากล่าวแบบนี้มากล่าวถึงที่มาที่ไป
มาเท้าความทำเหมือนรู้จักกับท่านเฉลิมอะไรแบบนี้
ที่บอกว่าเข้าใจผิดกันหรือเปล่าเดี๋ยวพักจัดการอาจจะงอนกันบ้างอย่างนี้หรออันนี้คือไม่ควร

คุณผู้ชมว่ามันจะจบยังไงเรื่องนี้คุณผู้ชมจะจบยังไงนะครับ
แต่ก็เราก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ข่าวต้นเรื่องที่ที่ว่าคุณทักษิณ พูดว่าสองพ่อลูกกวนโอ๊ตออกมาตอนไหน ครับ
นี่พูดเมื่อไหร่ในเมื่อตอนนี้คุณทักษิณก็อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วทางคุณเฉลิมก็ยังไม่เคยได้ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลตำรวจ แต่คุณถ้าแต่คุณเฉลิม
แต่ท่านเฉลิมคือบอกประมาณว่าผมได้ยินมานะว่าคุณพูดถึงผมกับลูกแบบนี้
นี่แหละมันเหมือนกับคนดูคนหนึ่ง พี่รุ่งโรจน์บอกว่าเวลาเล่าสารอะไรปากต่อ ปากเนี่ย มันอาจจะคลาดเคลื่อนแล้วเปลี่ยนไป ได้ เออ ค่ะ อ่า อ่า นะครับ เออเออ
เล่าเรื่องหนูอาจจะจบที่แมวก็ไม่รู้